สวยที่สุดค่ะท่านผู้มีเกียรติค่ะ

สวัสดีค่ะทุก คนสวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ป้ายน้องมิวก็มารออยู่นานแล้วเพื่อให้ กำลังใจน้องมิวนะคะ ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากเป็นการที่โมมางานแล้วแบบว่าคนเยอะขนาดนี้ค่ะ
ใช่ คนเยอะมากจริง เยอะมากจริง
แล้วเรากรี๊ดไปด้วยเพราะเพราะเหมือนสิงตัวเองไปในน้องมิวอะเนาะ
เราก็ อิน ไปทุก อย่าง จริงพี่ยังรู้สึกว่า คือ เชื่อว่า ทุกคน คงอยาก
เอ๊ะหรือพี่จะโมโหมิวแต่พี่โมโหมิวไม่ได้
เป็นผู้กำกับอันดับหนึ่งของเกาหลีเลยค่ะ
เพราะว่าเบลต้องถ่ายกับกรีนหมดเลยค่ะคือ

บอกว่าดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ。

ก็เลยแบบอะลองเล่นดูโหลดแอปมาลองซื้อช้อปปิ้งออนไลน์
บางทีโบอยู่กองอะไรเงี้ยค่ะไม่ค่อยมี เวลาแบบว่า ค่ะ
ช้อปปิ้งง่ายมากเลยค่ะแล้วก็แป๊บเดียวก็ส่งเลย
รวมทั้งวันนี้น้องมิว น้องมิวห่าง น้องมิวกังวลอะไรในการยืนใกล้พี่พูด
น้องมิวอยู่บนเวทีแล้วนะคะ และระหว่างวันเรามีการเล่นเกมเพื่อหา
แฟนพันธุ์เสื้อพร้อมลายเซ็นในการเป็นทีมมิว
เดี๋ยวต้องขออนุญาตให้แฟนๆถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับแฟนคลับคนแรกค่ะ
คนคือคุณพี่ก้องกลางที่อยู่ด้านหลังท่านเอกอัครราชทูต
ฉันกังวลกล้องกับท่านเอกอัครราชทูตมาก
เรียนเชิญบนเวทีค่ะ ตอนนี้เราเหลือสองท่านใช่ไหมคะ
และเสื้อทีมมิวค่ะ
คะ มิวค่ะ

ฟนคลับเรียนเชิญค่ะ ท่านสุดท้าย
สวัสดีค่ะ ทีมนี้

ขอบคุณค่ะ

การได้ร่วมงานกับจุงกินั้นเป็นยังไงบ้าง
จุงกิน่ารักมากค่ะ น่ารักจ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

ซึ่งวันนี้เนี่ยมาเมืองไทยตอนนี้จงหยิบอยู่เมืองไทยนานเหมือนกันเนาะ
แต่จะผู้

ทุกท่านคะซงจุงกิค่ะ Hello ยอนไฮค่ะ สวัสดี
감사합니 다. ขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะคะ 와. ซึ่งวันนี้เนี่ย มาเมืองไทยคราวนี้จุงกิอยู่เมืองไทยนาน เหมือนกันเนาะ 음. 네.

คือคือเขาจะใช้คำนี้มาพังกันเยอะเหมือนกันนะคะ
일레븐 스트리트 이제 촬영할 때 배운 것도 있는데요. ก็มีภาษาไทยที่ได้เรียนตอนที่ถ่ายทำ Eleven Street นะคะ ค่ะ นั่นก็คือคำว่า ช็อปเลย ช็อปเลย เหมือนในโฆษณา Eleven Street 음, 찹 레. 네, 근데.

또 이렇게 태국에 또 정말 너무나 자랑스러운 우리 한국 브랜드가.

정말 큰 사랑을 이제 받고 있다.
이렇게 빨간 어, 색으로 상징되는 이 표시들이 정말 더욱더 많이 뻗어나갔으면 좋겠습니다.

คนที่ร่วมเล่นเกมกันมา และจะได้ขึ้นมารับเสื้อทีมจุงกิบนเวทีนะคะ
เชิญ standby ข้างเวทีค่ะ เราจะขึ้นมารับเสื้อจากจุงกิถ่ายรูปกัน
คลับท่านแรกเลยค่ะ 네. อ่า ทีมซงจุงกินะคะเป็น limited

สำหรับ สิบเอ็ด คนเท่านั้นค่ะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ขอบคุณมากค่ะ
โทษที่คริสใส่ไมค์ วันวันอะหนูลงมาลูกคุณพี่คะ

กล้องค่ะกล้อง
ขอบคุณมากค่ะ เรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
มีการพูดคุยกัน และถ่ายรูปค่ะ
เรียนเชิญแฟนคลับท่านต่อไปค่ะ
นี่คือกรี๊ดแฟนคลับหรือว่ากรี๊ดจุงกิคะ ขอบคุณ เชิญถ่ายภาพค่ะ
ชอบที่เวลาจุงกีพูดเกาหลี คนไทยก็พยักหน้า
ใจขอบคุณค่ะ เรียนเชิญค่ะ

วันนี้นะคะน้องๆทุกคนนะคะและแขกท่านผู้มีเกียรตินะคะ
นะคะโหลดแอปพลิเคชันได้หรือว่าเข้าไปใช้บริการแบบเว็บไซต์

นะคะ และนี่คือคนสุดท้ายนะคะกับทีมซงจุงกิค่ะ
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้โชคดีทั้ง สิบเอ็ด ท่านด้วยค่ะ และตอนนี้จุงกิอยู่บนเวที น้องมิวคนสวยของพี่ เออ เมื่อกี้คุยกับน้องมิวกับจุงกิรู้สึกยังไงบ้าง ถามอีกครั้งต่อหน้าจุงกิได้ไหมว่า

ดูเสียอากาศเหมือนกันเนอะเอออยากรู้ไหม
อ่า ยูนิ ทา 유니타 양 과 촬영을 같이 했었는데요. ก็ได้ถ่ายพร้อมกับทางมิวนะคะ Eleven
Street. 어, 정말 정말 끼가 많은 분 같아요.

มีเสน่ห์มากๆเลย 네. 촬영장.
촬영장에서 이 광고 끝에 녹아주셔가지고.
고 정 말 예, 너무 이쁘게. จะเป็น
나온 것 같아요. และเป็นคนที่สดใสด้วยนะคะ

คงไม่สดใสได้ขนาดนี้ด้วยนะคะ

สวย 어, 어, 왜요, 왜요? 어? 왜요, 왜요?
잘못했나요? เมื่อกี้เขาพูดอะไรผิดหรือเปล่าคะ?어?
ไม่ผิดแต่แค่จะพูดสวยเราก็ใจจะขาดกันหมดแล้ว
คือน้องมิวอะเป็นผู้หญิงไทยที่สวย

และผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ก็สวย네.

เขาด้วย เปิดจียอง

ค่ะ เห็นด้วยไหมคะ 네.

ทั้งสองท่านถ่ายภาพร่วมกันก่อนค่ะ

สวยงามราวกับหลุดมาจาก ที วี ซี
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
พูดคุยปรึกษากันดิฉันพยายามฟังว่าเขาคุย
ตอนนี้เรียนเชิญสื่อมวลชนก่อนนะคะ
วันนี้ brand ambassador ทั้งสองท่านอยู่บนเวทีเปิดตัวมาแล้วใน สี่ ประเทศทั้งเกาหลีใต้ตุรกี อินโดนีเซีย
มาเลเซียนะคะ แล้ววันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประ

แฟนคลับกรี๊ดห่วง
และช็อตต่อไป
เรียนเชิญจุงกิและน้องมิว

หนึ่ง one two.

บรรจงจิตอังสุศรีนะคะ
ธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า